ร้องได้ให้ล้าน

ไม่ก็พอได้ไกลได้แงง

คันเจ้าบ่มีทางไป
ไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
เด้อคำแพ
น
เพลงนี้ก็ฟังทีไรก็สนุกสนานทุกทีเลย

แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าร้องบ่อยมั้ง

พอดีมันก็เลยมันก็พูดออกไปเลย

เต๊ะครับถ้ามันจะจุดเยอะอย่างนั้นพูดว่าร้อยดีกว่าครับ
รู้เลยครับว่าตื่นเต้นครับไม่แฉะครับผม
เอาล่ะ มาดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าสำเร็จนะครับ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณเต๊ะ
ระกูลต่อร้องจบไปแล้วแล้วคุณเต๊ะร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
คุณเต๊ะร้อง

ยอดเยี่ยมมากค่ะร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วสองหมื่นค่ะ
จากเพลงของคุณเต้ยอธิบดินนะครับ งัดถังงัด
ก็เป็นเพลงสนุกอีกเพลงหนึ่งนะครับ
บอกเลยเต๊ะไม่ธรรมดานะ
ภูมิใจในตัวเต๊ะพี่ก็มั่นใจว่าเต๊ะภูมิใจในตัวเองด้วย
โดยเฉพาะเวลาเต๊ะมองหน้าลุงศรีตอนประกาศว่าร้องได้
ดีใจมากเพลงหน้าถ้าร้องได้สำเร็จถ่ายบ้านได้แล้ว

ใช่ไหมครับลุงศรีลุงศรีเอาบ้านไปจำนองไว้เท่าไหร่ครับ

สามหมื่นเพลงหน้าสี่หมื่นครับ

ลุงศรีงั้นถามหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดถ่ายบ้านคืนได้กลับไปอยู่ได้ไหม
ก็ยังคิดอยู่ครับแต่ว่ายังห้าสิบห้าสิบครับตัวนี้
ถ้าไปอยู่แถวบ้านมีอะไรให้ทำมั่ง
มีไหมฮะมันมีมันก็
ผมว่ามันลำบากตรงที่ว่าผมทำงานสามวัน
เราไปสมัครเขาว่าผมจะพาแฟนผมไปฟอกไตสามวันนะ
แล้วสี่วันได้ทำงานแค่สี่วันเอาไหม

ใช่ครับก็คงหายาก ลำบาก

เรียกว่าทางออกมันน้อยนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเราจะเจอมันค่ะลุงศรี
เราอยู่ด้วยกันเราจะช่วยกันตรงนี้นะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้ช่วยกันแค่สองคน
ตอนนี้คนช่วยเยอะไปหมดเลยโดยเฉพาะ
คุณเต๊ะวันนี้มาเป็นตัวแทนของครอบครัวลุงศรีบอกได้เลยว่าวันนี้นี่เพิ่งเริ่มต้น
มาเป็นกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้กับคุณเต้ตระกูลต่อด้วย
นะครับก็จะมาทำหน้าที่ร้องได้ให้บุญในรายการของเราต่อไป
ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แต่ว่าก่อนจากกันวันนี้เราก็มีเรื่องสนุกนะครับ
ชวนคุณผู้ชมมาร่วมเล่นในกิจกรรมร้องได้ให้ทาย
ถ้าตอบถูกก็รับของรางวัลกันไปเลยครับ
ค่ะส่วนกติกาการเล่นเกมนะคะดูได้ที่ท้ายรายการค่ะ
มาติดตามนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกาตรง
หลังจากเคารพทงชาติแล้วนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ก่อนจบรายการค่ะอย่าย้ายช่องไปไหนนะคะ
มีอีกรายการหนึ่งค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามชม
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ผมว่าผมจะช่วยลุงศรีได้หรือเปล่านะครับผม
บ้านแล้วก็เอาเงินให้ลุงศรีไปอยู่บ้านนะครับผมกับภรรยานะครับผมวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนด้วยนะครับผมว่าผมจะทำได้ไหมนะครับผมในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับผมเราจะสู้ๆใช่ไหมครับผมสู้เนาะ เดือนหนึ่งเขาให้ฉีดยาแค่แปดหลอด ทุกวันนี้แฟนผม ยาแปดหลอดเอาไม่อยู่
ผมทำงานวันหนึ่งได้ยาหลอดหนึ่งครับ รู้สึกยังไงถ้าจะต้องจากลากับลุงในวินาทีสุดท้ายป้า

ถือว่าป้ามีผัวที่ดีคนหนึ่งนะครับผมถึงสิบ่รวยก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นคนที่จิตใจดี
ล่าก็ฮักเก่งนะครับผมกับ ดีใจนำในช่วงนี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ป้านะครับ ผมเนาะสู้ๆกับลุง
นะครับสู้ๆนะครับ อยากบอกฮักอ้ายกะเฮ็ดบ่ได้ยามคิดฮอดอยากกอดก็ได้แค่คิด ร้องได้
เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไร
รับกิฟต์เซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า